สาวใช้รถโดยสารสาธารณะเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าขณะอยู่บนรถ

ลวนลามบนรถสองแถว

ทีนี้ก็เลยเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
บอกว่าทุกคนระวังกันไว้
พฤติกรรมของคนคนนี้มันน่ากลัวนะครับ
คือเป็นกรณีที่ชาวเน็ตซึ่งเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถสองแถวสายบ้านฉางระยองนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถาม
คนขับรถสองแถวสาย

ก็ทราบว่าเป็นรถโดยสารสีแดง

คันที่อยู่ในภาพภาพที่มีการแชร์การแฉกันเนี่ยนะฮะ
โดยรถคันนี้มีนายไทยรัฐสังแก้วอายุหกสิบสี่ปี

ผู้โดยสารขึ้นรถที่สถานีขนส่งระยองหนึ่ง

ผมได้รับแจ้งจากหญิงสูงอายุที่ลงรถระหว่างทาง
หลังรถเนี่ยมีชายวัยกลางคนเนี่ย

สุขุมวิทย์ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
ส่วนหญิงสาวที่ถูกลวนลามก็ลงรถที่หน้าวัดโขดหินนะครับ

เขาก็บอกเมื่อกี้เด็กมันถูกลวนลาม
อ้าวใครลวนลามเขาน่ะมันลงมานั่นแหละเห็นไหม
บอกอ่าแล้วไม่บอกผมเราไม่มีพฤติกรรมอะไรเลย
บอกว่าน่าจะบอกผม
ผมไม่ได้จัดการมันเดี๋ยวโค้งตรงนั้นโค้งยาชามีป้อมตำรวจ อืม
มันก็เฉยแล้วผมก็แล่นไป
แล่นไปแล้วก็ผู้เสียหายนั่นลง

ถามว่าน้องน้องถูกละเมิดเหรอ
เราก็บอกถามตรงว่าถูกจับนมเหรอ
ก็จับแล้วทำไมไม่บอกลุง

อืมเนี่ยลุงบอกว่าผู้โดยสารก็ไม่ยอมบอก
ลุงนะฮะแล้วก็คงไม่มีการแจ้งความ

ทีนี้เราไปพูดคุยกับคนขับรถสองแถวสายอสัมชันระยองนะฮะ

ผมรู้นะรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร

ภแล้วก็ถูกรถชนประสบอุบัติเหตุ
จนมีผลต่อสติสตังค์นะฮะ

ชอบมาขอเงินนักเรียนและผู้โดยสารเป็นประจำ

แล้วก็เพิ่งจะกลับมาอยู่แถวนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มันหายไปสักพักนึงไม่รู้มันเป็นไงกลับมาเป็นแบบเนี้ย
บางคนก็ได้ข่าวว่ามันไปโดนเขาซ้อมมาเสีย
บางคนก็บอกว่าไปโดนรถ
เออนะครับทีนี้เรื่องถึงเทศกิจเทศบาลนครระยองแล้วนะฮะ
ทางด้านนายเกชาเกษารัฐ
หัวหน้าพนักงานเทศกิจเทศบาลนครระยองก็เปิดเผย
บอกว่าผมได้รับคำสั่งจากนายกเทศมนตรีเทศบาลนครระยองแล้วนะครับ
กำชับให้ตรวจตาบริเวณขนส่ง
ห้ามคนเร่ร่อนเข้ามานอนที่สถานีขนส่งโดยเด็ดขาด
ทั้งนี้ได้ทำการออกตรวจวันละสามเวลา
หากพบเห็นเนี่ยก็จะแจ้งตำรวจและให้หน่วยงานด้านของสวัสดิการ

โดยเฉพาะในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัด
ให้เข้ามาดูแลคนคนนี้หน่อยนะครับ
ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้ตัวผู้โดยสารหญิง

แต่ทีนี้ครับโชเฟอร์รถจะไปแจ้งความให้
เพราะถือว่ามันเกิดเหตุการณ์บนรถของเขานะครับ
ตำรวจให้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แล้วทีนี้ครับก็จะต้องเชิญมาสอบสวนต่อ
สอบปากคำกันต่อเชิญมาให้ข้อมูลกันต่อนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุตอนนี้เขาบอกว่าหายตัวไปคุณ
หายตัวไปเจ้าหน้าที่พยายามตามหาเหมือนกัน
ยังหาไม่เจอนะฮะเพราะว่าโชเฟอร์รถแถวนี้

เขารู้กันว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร